คราวนี้มีโจรเหมือนกันเป็นโจรผู้หญิงนะคุณนะ
เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน

และอีกอย่างหนึ่งที่เธออาจจะชอบก็ได้

เธอไปเอาน้ำหอมของเจ้าของบ้านมาฉีดซะตัวหอมเลยนะฮะ

ไปแจ้งความคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะค่ะ

นี่แหมนี่ก็มาอย่างใจเย็นเหมือนกันนะคุณนะ

ได้ทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไปนี่ตอนนี้

ฉีดตรงจุดชีพจร
จุดที่มันจะแบบส่งกลิ่นหอมออกมานะฮะ
ขโมยขึ้นบ้านที่รังสิตเดินเลือกยังอยู่ในห้างนั่นแหละ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่สิบพฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เป็นบ้านแห่งหนึ่งในซอยรังสิตนครนายก สิบเจ็ด ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ไปพบกับเจ้าของบ้านคือนายประสิทธิ์จันอยู่อายุห้าสิบแปดปีนะครับ
คุณอาประสิทธิ์ก็พาเราไปดูไปชี้จุดเกิดเหตุที่คนร้ายซึ่งเป็นโจรผู้หญิงบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็ยังฉีดน้ำหอมที่วางไว้บริเวณชั้นวางของหน้าบ้าน
ก่อนที่คนร้ายจะเข้าไปค้นหาสิ่งของมีค่าภายในห้องพักจำนวนสองห้อง
คือตอนที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนะคุณนะคือเพิ่งจะเข้ามาในรั้วรอบขอบบ้าน
มาถึงมาเลือกเลือกฉีดน้ำหอมเสร็จแล้วก็เข้าไปดูในห้องเออเข้าไปขโมยของในห้องนะครับ
ในห้องเนี่ยมีทรัพย์สินหลายอย่างที่สูญหายไปเช่นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นเงินสด สี่พัน บาท
หลังเกิดเหตุทางเจ้าของบ้านเองได้นำคลิปวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ซึ่งตำรวจก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเบื้องต้นพบว่าคนร้ายเป็นหญิงหนึ่งคน
ก่อเหตุในช่วงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสิบนาทีแล้วหลบหนีไปทางท้ายซอย
ตอนนี้ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
แต่ว่าข้อสังเกตจากภาพในกล้องวงจรปิดคือสุนัขของบ้านนี้หรือเปล่า
ถ้าเป็นของบ้านนี้มันไม่เห่าไอ้คุณ
ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาแต่ว่าสุนัขตัวดำที่เดินตามมาเนี่ยมันไม่เห่า
ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าคนระแวกชุมชนนี้หรือเปล่านะ